อันนี้เกิดขึ้นที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
พี่ชายมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับน้องชาย
ที่ทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
แล้วก็เข้าไปทวงถามเรื่องของเงินเดือน
พอทวงถามไปก็อารวาสไป
ก็เลยเรียกตำรวจให้มาระงับเหตุ
ระหว่างตำรวจระงับเหตุมีการยิงปืนนะคะ
ใส่น้องชายคนนี้นะคะเข้าที่ศีรษะแล้วก็เสียชีวิตนะคะเสียชีวิตแบบนี้เลย
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสามของวานนี้
ตำรวจสภเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ในตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุง
คือที่เกิดเหตุอยู่บริเวณลานจอดรถทัวร์หน้าโรงแรม
ไปพบร่างนายประจักรชัยสิริเวชอายุ สามสิบห้า ปี

นอนเสียชีวิตในสภาพคว่ำหน้า
มีร่องรอยถูกปืนยิงเข้าที่ศีรษะเลือดไหลนองเต็มพื้น
ข้างกันก็พบมีดแล้วก็เหล็กแหลมตกอยู่ข้างศพ
มีปลอกกระสุนปืนอยู่สองปลอกตกอยู่ที่พื้นด้วย
ตำรวจเขาก็เก็บหลักฐานไว้นะคะแล้วก็นำศพออกจากที่เกิดเหตุ
นายสมใจสิริเวศอายุสามสิบเจ็ดปี
พี่ชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าว่า
เขาได้ฟังข้อมูลจากผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เล่าว่าน้องชายเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้แหละ

คือวันเกิดเหตุเนี่ยน้องเข้าไปทวงถามเงินเดือน
แต่ว่าทางพนักงานโรงแรมแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุ
ระหว่างที่กำลังเกิดเหตุชุลมุนกันอยู่เนี่ยนะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าน้องเนี่ย
เขาน้องของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก้มลงไป

จังหวะนั้นนะคะ เขาเห็นว่าน้องชายเนี่ยจะพุ่งเข้าหาตำรวจ
จังหวะนั้นตำรวจก็เลยยิงเข้าที่ศีรษะจนฟุบลงไป

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่ชายบอกว่าก็ยังทำใจไม่ได้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าสงสัยในการระงับเหตุของเจ้าหน้าที่
ว่าทำเกินไปหรือไม่อย่างไรค่ะ
คือความคืบหน้าของคดีตำรวจเองเขาก็ไปสอบปากคำพยานแล้วสี่ปาก

มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
คือทางตำรวจเองเนี่ยเขาก็ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นด้วย
ก็เล่าว่าระหว่างที่ตำรวจสายตรวจสภ.เมืองพัทยา
ปฏิบัติหน้าที่อยู่เขาก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายคุ้มคลั่ง
ถือมีดเข้าไปในโรงแรมที่เกิดเหตุ

ไปพบนายประจักรชัยผู้ตายยืนถือมีดอยู่หน้าโรงแรม
ตำรวจก็บอกนะให้นายประจักษ์ชัยเนี่ยหยุดแล้วก็วางมีดลงที่พื้น
แต่ว่านายประจักรชัยทำทีว่าไม่ให้จะทำทีว่าจะให้ความร่วมมือ
ตอนแรกนะคะ กำลังจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีละ
แต่ว่านายประจักรชัยกลับหยิบมีดที่วางอยู่ที่พื้น

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยยิงปืนสวนไปหนึ่งนัดเพื่อป้องกันตัว
แต่ว่ากระสุนไปถูกศีรษะของนายประจักษ์ชัย
ทำให้เสียชีวิตดังกล่าวค่ะ